ไปที่อยากจะบอกก็คือ คือ
จะพาไปดูเรือ ดูเรือ
เรือตะเคียนนี่แหละช่วงนี้
ไม่ไปดูได้ยังไงคุณค่ะ
อกแล้วก็ถามดิฉันว่าน้องใบตองวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาแล้ว

พี่ไม่ต้องรอแล้วค่ะ

เรือตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
ที่นี่เขามีความเชื่อด้วยว่าโอ้โหกว่าจะขุดขึ้นมาได้
มีเรื่องราวชวนขนลุกอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชม
นี่คือภาพของเรือไม้ตะเคียนโบราณนะคะ
ที่ถูกนำมาตั้งไว้ที่วัดสองแพรก
ตำบลไซทองจังหวัดสุราธานี
หลังจากที่มีชาวบ้านขุดพบกับเรือที่บริเวณคลองบ้านสองแพรก
ลักษณะของเรือนะคะความยาวประมาณหกเมตร

ตัวเรือเนี่ยมีรูแบบนี้ค่ะ

เรือมีรูอยู่เจ็ดสิบเก้ารู
สภาพของเรือค่อนข้างสมบูรณ์มาก
และคาดว่าจะมีอายุเก่าแก่ประมาณสองร้อยปี
คุณดูจากภาพสมบูรณ์มากเลยนะ ใช่ ค่ะ

ชาวบ้านตำบลไซทองเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาเป็นคนชักชวนชาวบ้านไปขุดหาเรือนี้เอง
เนื่องจากว่าเขาฝันว่ามีเรือโบราณอายุสองร้อยปี
ถูกฝังดินอยู่ในลำคลองบ้านสองแพรกนี้
แล้วก็ฝันแบบนี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง
เลยตัดสินใจว่าชักชวนชาวบ้านดีกว่า
ไปช่วยกันลองขุดหาเรือในความฝันนี่ดูสิ
เป็นที่มาของคำว่าเรือในฝัน
ปรากฏว่าขุดไปขุดมาเจอจริงเหรอคุณ
เจอเรือถูกฝังอยู่ใต้ดินในลำคลองจริง
หลังจากนั้นก็พยายามขุดเรือขึ้นมานะคะ
แต่ว่า ไม่สามารถนำเรือขึ้นมาได้สักทีหนึ่ง
ทำยังไงก็เอาขึ้นมาไม่ได้สักที
ล้มเลิกไปก่อนล้มเลิกการขุดในวันนั้นไปก่อน
หลังจากนั้นแต่ละคืนแต่ละคืนเนี่ยคุณพี่คนนี้ก็ยังคงฝัน
ว่ามีคนมาบอกให้ช่วยขุดแล้วก็ใช้ผ้าสีเขียวเนี่ย
ผูกหัวเรือก็คือให้นำผู้หญิงมาช่วยด้วยนะ
แล้วก็เอาผ้าสีเขียวมาผูกบริเวณหัวเรือนะ
ก็เลยชักชวนเพื่อนผู้หญิงมาปรากฏว่าไงรู้ไหมคุณ ยังไง
นำเรือขึ้นมาได้อย่างกับปฏิหาร
พอฝันอย่างนี้ลองทำตามดูเฮ้ย ขึ้นมาได้เฉยเลย
จากนั้นนะคะพี่เขากับชาวบ้านเนี่ยก็พานำเรือลำนี้เนี่ยไปไว้ที่วัดสองแพรกแห่งนี้
หลังจากที่ชาวบ้านเขาทราบเรื่องโอ้โหคุณค่ะ
ยังไง ฮือฮาฮือฮา ฮือฮา
แบบนี้มันไม่ฮือหาเท่ามันต้องฮือฮามันฮือฮามากจริง
ถึงขั้นพากันนำทูบเทียนมากราบไหว้เลย
เขาเชื่อกันว่าในเรือนี้จะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่

ทำไงอีก ถูถูถูถูถูถูถูถูถูถู
ใช่ไงเป็นเจ้าแม่ตะเคียนมาแบบเรือด้วย ขอโชคขอลาบกันไงคุณ
แน่นอนแหละค่ะว่าหน้าวัดหลังจากที่ทราบว่ามีเรือลำนี้มาตั้งไว้ที่วัด
โอ้โห แผงลอตเตอรี่มากันเพียบเลยคุณขาขายดิบขายดีกันไป
แต่ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็นำมาฝากกันว่ามีความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมาแบบนั้นแบบนี้ก็ว่ากันไป

น้องใบตองบอกอีกนิดนึง

ตั้งเจ็ดสิบเก้ารูเนี่ยเขามีความเชื่อนะ
ว่าเขาทำเอาไว้เนี่ยเพื่อมีการสอดเสิร์ชไม้เอาไว้เป็นที่นงที่นั่ง
หรือไม่ก็อาจจะมีการวางเอาไว้เพื่อเป็นแท่นไม้เพื่อจะมีร่มอยู่ข้างบน
อะไรแบบนั้น ใช่ไหมแต่รูเยอะมากเลยนะ
เจ็ดสิบเก้ารู อันนี้ดิฉันสงสัยนะถ้าเรือมีรูเยอะขนาดนั้นอะ

ใช่ก็นั่นแหละเขาสงสัยกันแล้วเขาก็คาดเดาต่างนานาว่ามันมีเอาไว้ทำไมทำนู่นทำนี่

มองจากข้างนอกแล้วมันก็ดูเหมือนมันจะพลุนไปหมด
คาดว่าจะเอาไว้ขัดที่นั่งจริงนะ
ราะว่าเหมือนเอาไม้เนี่ย เอาไว้ แล้วรูมันก็จะถูกอุด ใช่ไหม เออเออนี่น่าสงสัยเพราะว่ารูเนี่ย ขัดเอาไว้ เพื่อให้เป็นที่นั่ง เออ น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เยอะมากอะเจ็ดสิบเก้ารู โอ้แต่ไม่มี
รูอย่างเดียว รูเยิบ ทำไม เออ รูเยิบ love you

ส่วนน้องใบตองคนนี้เขากำลังรอผู้ชายในฝัน
แต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจมามี

นิดหน่อย ก็

ก็ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้นะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไปดู